คุณผู้ชมครับดูเรื่องของวัยรุ่นเลือดร้อนนะฮะยกพวกตีกันทำร้ายกัน
อีกแล้วเหรอคะ แต่คราวเนี้ยเป็นนุ่มวัยสิบห้าปีนะฮะ
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้รู้จัก ไม่ได้เป็นคู่อริไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
ค่ะนะคาดว่าไอ้พวกนี้อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแก๊งคู่อริก็ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ นี่เป็นช่วงหลังเกิดเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกันนะครับ วัยรุ่นชายคนนี้อายุสิบห้าปีนะครับ
ชื่อวันนะฮะชื่อวันนะครับก็นอนหายใจรวยรินอยู่แล้วครับ
แล้วก็เลือดนี่เต็มไปหมดเลยนะครับจุดเกิดเหตุอยู่ที่โค้งกันเอง
ในซอยเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายสิบสาม ตำบลสำโรงใต้
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับห่างจากสพสำโรงใต้
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะในวันเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นยกพวกมารุมทำร้าย
เพื่อนบอกว่าน่าจะเพราะเข้าใจผิดคิดว่าในวันเนี่ย
คือนักเรียนช่างสถาบันคู่อริของไอ้พวกนั้น นี่นะฮะโอ้โห ค่ะ
เราได้คุยกับแฟนของในวันนะฮะอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
แฟนสาวของในวันนะเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ตัวเธอก็เจ็บเหมือนกันนี่แหละนะครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเมื่อคืนนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับเธอบอกว่าเธอกับวันที่เป็นแฟนของเธอเนี่ย
ก็เดินทางกลับมาจากการไปเล่นฟุตบอลที่สนามฟุตซอลแห่งหนึ่ง ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามกันมานะฮะ
คันเดียวเธอเป็นคนขี่เด็กชายวัดนั่งกลางในวันแฟนนุ่มซ้อนท้ายคนสุดท้าย
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งโค้งกันเองเนี่ยฮะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาสามคัน ขี่ไล่หลังมานะแล้วก็แซงขึ้นมาจอดขวางหน้ารถเธอ ค่ะ
รถเธอก็เสียหลักแล้วก็รถล้ม นะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะอายุสักประมาณสิบสี่ อืม
โอ้โหยังเด็กกันอยู่เลยอะ เธอบอกดูแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นพวกนักเรียนช่างกล ค่ะ
หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุตะโกนถามมายังพวกเธอว่าเรียนที่ไหนนี่ฮะแต่กลุ่มของเธอเนี่ยยังไม่ทันได้ตอบเลยฮะ คือยังไม่ทันได้อ้าปาก
ไม่รู้มันจะถามทำไมว่าเรียนที่ไหนยังไม่ทันตอบเลยทั้งหมดกรูเข้ามาแล้วมาทำร้ายในวัน
ใช้ปืนปากกายิงใส่ก่อนหนึ่งนัดกระสุนเข้าข้อมือนะครับจากนั้นใช้มีดดาบใช้ง้าวเข้ามาฟัน
แล้วก็รุมกระทืบอย่างไม่ยั้ง โอ้โหด้วยความตกใจตอนนั้นเด็กชายวัดเนี่ยที่มาด้วยเนี่ยเขาก็วิ่งหนีไปก่อน
ก็เหลือแต่ตัวเธอนะที่เป็นแฟนของในวันนะครับตอนนั้นในวันก็เจ็บฟุบไปแล้วนะครับ
หลังจากที่เห็นในวันฟุบไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้พวกนี้มันก็ถือมีดเข้ามา จะมาทำร้ายผู้หญิงด้วยนะ
โอ้โหนี่เป็นผู้ชายเป็นลูกผู้ชายใช่ไหมนะ
ใช่เนี่ยจะมาทำร้ายผู้หญิงแฟนของในวันด้วยโดยเตะเธอไปครั้งหนึ่ง

ต้องภูมิใจแค่ไหนคะรุมผู้ชายคนเดียวแถมยังเตะผู้หญิงด้วย ครับ เนี่ยแล้วเธอก็เนี่ยฮะขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยนะฮะ ค่ะ
คือเธอบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นพวกนี้อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเธอคือกลุ่มรุ่นพี่ของพวกเธอก็ได้นะครับ
เพราะว่าเธอพยายามไปสอบถามเพื่อนแล้วว่าเฮ้ยใครไปมีปัญหาอะไรกับไอ้พวกนักเรียนช่างกลอะไรพวกนี้แถวนี้หรือเปล่า
ก็ปรากฏว่ามีรุ่นพี่ของเธอเนี่ยเป็นรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องกลุ่มอื่นเนี่ยเคยมีปัญหากับนักเรียนช่างกลสถาบันหนึ่ง
พวกนี้อาจจะคิดว่าในวันหรือว่าตัวพวกเธอเนี่ยเป็นคู่อริของพวกมันก็ได้

พวกนั้นน่าจะเข้าใจผิดอะแหละว่าเป็นพวกอื่นเพราะว่ามันเล่นหลายครั้งแล้วเล่นรุ่นน้องหนูอายุสิบสามทั้งทั้งที่ไม่ได้เรียนแฟนหนูโดนคนเดียวเลยโดนกระทืบคนเดียวเลย
ตอนที่กระทืบมีกี่คนที่กระทืบ

นี่ผู้หญิงนะนี่ผู้หญิงนะแล้วหนูก็พา

แล้วก็เอาไม้หน้าสามรุมตี

มีศีรษะแถวแถบข้างขวาเนี่ยถูกตีเย็บนะ เย็บไปหกเข็มนะ
ข้อมือขวาก็ถูกยิงเส้นเอ็นขาดนะครับมีบาดแผลฟกช้ำตามใบหน้าแล้วก็ร่างกายนะครับ
พ่อของวันนะครับตอนนี้ไปแจ้งความที่สพปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับอยากให้ลูกชายเนี่ย หายเจ็บ
เพราะว่าตอนนี้ต้องรอการผ่าตัดด้วยนะครับ
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ตอนนี้กังวลมากเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากเกิดเหตุเมื่อคืนนะฮะ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยมีชาวบ้านบอกว่า เห็นกลุ่มคนลักษณะเหมือนไอ้กลุ่มพวกที่
มาทำร้ายลูกชายอะ ขี่จักรยานยนต์เนี่ยมาวนเวียนวนเวียนอยู่แถวปากซอยหน้าบ้าน
มารู้อีกทีก็ตอนที่พวกเพื่อนเขามาเรียกตอนตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนนี้
ซึ่งเสื่องซื่อครับ ยืนยันนะคะว่าลูกไม่เคยมีปัญหากับใคร ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ คือเชื่อว่าเป็นการยิงผิดตัวหรือยังไง

ครับค่ะอยู่ที่ซอยไซโลนะฮะ
นะครับ ก็ชาวบ้านเขาก็บอกอย่างนั้นจริงนะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นวัยรุ่นสักเจ็ดคนนะฮะ
สวมหมวกกันน็อกแบบปิดบังใบหน้าเลยนะ
ขี่จักรยานยนต์มาสามคันเมื่อช่วงเช้า
มาแถวปากซอยเนี่ยบ้านคนเจ็บเนี่ย
มาแล้วก็แบบท่าทีวนเวียนแปลก
ไม่รู้ว่ามันจะมาตามหาเรื่องอีกหรือว่าอะไรยังไง
ใส่หมวกกันน็อกเพราะมันไม่อยู่ตรงนั้นน่ะมันเข้าไปในซอยตรงนั้นน่ะตรงร้านค้าตรงนั้นน่ะมันก็จอดกัน ประมาณสามคันเจ็ดคน สามคันเพราะมันมี
มันจะมีพกอาวุธด้วยนะ ค่ะ อ่าเป็นตรงนั้น แต่งตัวยังไง วัยรุ่นธรรมดาแบบว่าคล้ายๆแบบช่างกลพวกอะไรเงี้ย
ผมไม่ยาวใส่เสื้อช็อปไหมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใส่เสื้อแขนยาว
อ่าห้านาทีได้ห้าทีกับห้าทีกว่าจากนั้นมันก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา

แสดงว่าพวกนี้นี่มันไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย
ก่อเหตุไว้เมื่อคืนเนี่ยมันยังมาวนเวียนวนเวียนแถวปากซอยบ้านคนเจ็บอีกนะครับ
การติดตามตัวคนก่อเหตุตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่ามีกล้องอยู่สองมุมนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
บนถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับจับภาพเอาไว้ได้นะฮะจักรยานยนต์สามคัน
ขี่ไปนี่ครับ คาดว่าพวกนี้นี่แหละที่ไปทำร้ายเขาเมื่อคืนนี้นะครับ
เดี๋ยวกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะฮะ
แม่ มันไม่ได้สนใจความเป็นไปในโลกใบนี้เลยว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย

แล้วคืออายุก็ยังน้อยอยู่เลยนะคะก็คืออนาคตนะก็ต้องคิดให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ